ใครที่เป็นลูกค้าธนาคารของรัฐตอนนี้เนี่ยมี สาม ธนาคารแล้วนะ
ทั้งออมสินทอศทกศ
คือมีการออกมาประกาศลดอัตราดอกเบี้ยให้กับลูกค้ารายย่อยนะคะ
รวมถึงจะมีการคืนดอกเบี้ยเงินกู้ด้วยค่ะ
แล้วก็มีการแจกเป็นข้าวสารถุงเนี่ยนะ
มอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ต้อนรับปี สองพันห้าร้อย
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ธนาคารออมสินก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม
โดยนายชาติชายพยุหานาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสิน

บอกว่าตอนนี้มีการเตรียมเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
สามมาตรการที่จะเสนอเนี่ยคือคืนดอกเบี้ยให้ผู้กู้รายย่อย
วงเงินกู้ไม่เกินคนละ สองแสนบาท
ปัจจุบันเนี่ยนะคะลูกค้าในกลุ่มนี้เนี่ยมีมากกว่า หนึ่ง ล้านรายนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครผ่อนดีไม่ได้ค้างชำระตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
จะได้รับเงินในส่วนของดอกเบี้ยคืนเข้าบัญชี
ภายในเดือนมกราคมปีหกสองนี้เลยค่ะ
นี่แหละถือเป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้า
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
สำหรับผู้ใช้แรงงานวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
ดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดแปดห้า ต่อเดือนนะคะ
แล้วก็ยังมีสินเชื่อเพื่อการสร้างอาชีพรายละ สองแสน บาท
รวมถึงปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากประจำ
อัตราร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปี
ส่วนดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยเนี่ยนะคะ
ยืนยันเลยว่าจะไม่มีการปรับขึ้นค่ะ
ต่อกันที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสหน่อยนะคะ
โดยนายฉัตรชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์
บอกว่าของขวัญปีใหม่ปีนี้ธนาคารจะมอบข้าวถุงออร์แกนิค
ให้กับลูกค้าทุกคนที่มีวงเงินกู้ไม่เกินรายละหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้มีลูกค้ากลุ่มนี้อยู่ประมาณ หกแสน รายค่ะ
เป็นการช่วยเหลือชาวนาให้ราคาข้าวมีราคาดีขึ้น

ส่วนทางด้านนายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคาร
เพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือว่าธกส.
ก็บอกว่าธกสจัดโครงการชำระดีมีคืน
เป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับเกษตรกร

ในวันพรุ่งนี้จะคืนดอกเบี้ยเงินกู้
ให้กับลูกค้าที่มีเงินต้นเป็นหนี้ไม่เกินสามแสนบาท
แล้วถ้าเกิดว่านำเงินมาชำระหนี้ตามกำหนด
จะคืนดอกเบี้ยในส่วนของการส่งชำระคืน
ร้อยละสามสิบของจำนวนดอกเบี้ยที่จ่ายนะคะ